วันที่หนึ่งนะฮะหนึ่งสิงหาคมนะครับไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดเหมือนเดิม
การออกรางวัลของสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
วันนี้ก็มีผู้คนเดินทางกันไปเยอะในหลายพื้นที่
ก็ไป หาเลขเด็ดอะไรก็ว่ากันไป

ไปที่เกาะคำชโนธตำบลบ้านม่วงอำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีก่อนนะครับนี่
วันนี้ก็มีประชาชนเดินมาเยอะมากราบไหว้ขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธ
และแม่ย่าศรีปฐุมมานะครับเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ
แล้วก็ต้องไปที่บริเวณโคนต้นมะเดือยักษ์
ชาวบ้านก็เอาแป้งมาทานะฮะนี่ฮะเต็มไปหมดเลย
ใช้มือลูบเนี่ยนะฮะหาเลขเด็ดกันนะครับ
แล้วแต่ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ
มีเจ้าของร้าน ทานตะวันลาบก้อย บ้านเขาอยู่ที่บ้านเลขที่สิบห้าหมู่สิบห้า
บ้านหนองแสนศรีตำบลหนองเม็กอำเภอหนองหาญจังหวัดอุดรธานี
บอกว่าเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยลูกสาวเขาไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
โทรศัพท์กลับมาบอกว่าเนี่ยฝันเห็นหนองน้ำที่ชาวบ้านเรียกว่าหนองแสนสีที่อยู่หลังร้านเราอะ
มีพญานาคตัวขนาดใหญ่สีเขียวโผล่ขึ้นมา มาพ่นน้ำใส่คนด้วย
นี้เลยครับ แล้วก็ เธอก็เชื่อว่ามีสิ่งดีเข้ามากับชีวิตและครอบครัวแน่
ก็เลยมาขอโชคลาภกันอ่าซึ่งร้านของเขานะครับ
บ้านเลขที่ก็คือเลขที่ ห้าห้า หมู่หนึ่งห้า อืมค่ะ
ขอบคุณคุณภาคภูมิค่ะ ครับ ส่วนบรรยากาศที่วัดไผ่แขกค่ะ
อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีคึกคักนะคะมีประชาชนนักเสี่ยงโชคไปกันเยอะเลยค่ะ
แล้วก็ที่อ่างน้ำมนต์หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแน่นอน
ไปดูน้ำตาเทียนแล้วก็ตีเป็นเลขนะคะนายอนันต์เอื้อเฟื้อชาวบ้านในอำเภออูทองบอกว่า
งวดที่ผ่านมาพาภรรยาไปขอพรจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐี
กลับไปแวะซื้อสลากินแบ่งรัฐบาลถูกรางวัลที่ห้า สองใบนะคะ
วันนี้ก็เลยไปทำบุญไปขอพรแล้วก็ขอโชคอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ไปที่อ่างทองนะครับก็ไม่ใกล้ไม่ไกลนะฮะจากสุพรรณบุรีนะครับ
ที่อ่างทองที่บริเวณสวนป่าบ้านเสาห้าอยู่ที่ตำบลสาวร้องไห้อำเภอวิเศษชายชาญนะครับ
วันนี้ก็มีผู้คนเดินทางไปกราบไหว้ขอพรแม่แก้วเรือนทอง
เป็นต้นตะเคียนที่อยู่ในห้องกระจกติดแอร์นี่นะฮะอ่า
งวดที่แล้วนะเธอมาส่องขันน้ำมนต์ที่แม่แก้วเรือนทองเอาไปเสี่ยงโชค
ปรากฏว่าได้โชคมาโอ้โหหลายแสนบาทนะครับ
วันนี้ก็เลยเดินทางมาอีกมากราบไหว้มาแก้บนด้วยนะครับ

นี่ไงนี่ไงนี่ไงมีเลข

ไปซะเร็วเชียดูกันไม่ทันเลยนะ
ปิดท้ายนะคะไปดูบรรยากาศที่วัดห้วยโศก
อำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
คนก็นำแป้งไปทาไปรูปส่องหาตัวเลขนะคะ
เอามือถือไปถ่ายรูปกันเอาไว้นะคะครับ
ก็มีคนที่เขาถูกรางวัลตามที่ไปขอค่ะก็นำชุดไทย
สีสันสวยงามไปถวายกับเจ้าแม่ตะเคียนทอง
ทางวัดนำป้ายสีแดงมีข้อความว่า
ห้ามเข้าทรงใบ้หวยห้ามนำเปลือกไม้หรือชิ้นส่วน
ของต้นตะเคียนทองออกไปจากวัด
และถ้าจะนำของเส้นไหว้ไปแก้บนให้นำกลับไปด้วย

บางคนนำของไปแก้บนแล้วทิ้งเอาไว้ทิ้งเอาไว้ก็เยอะอะ
เนี่ยค่ะเอาแป้งไปทาไปรูปถูดูเลขกัน

ถ่างดูไปวิเคราะห์ดูได้หลายมุมเลย

เอาให้ทันบ่ายสามพรุ่งนี้ก็แล้วกัน